สวัสดีครับเรื่องรอบขอบสนามเช้านี้กับผมชนะเดชพิรัตนมงคลนะครับ
ไปดูผลฟุตบอล เอ เอฟ ซี แชมเปี้ยนส์ลีกรอบเพลย์ออฟกันก่อนนะครับ
สองตัวแทนจากไทยก็คือแบงคอกยูเนเต็ดและทางด้านสุโขทัย เอฟซี ลงแข่งขันเมื่อวานนี้
และมีเพียงแค่หนึ่งเดียวที่ผ่านเข้าสู่รอบต่อไปก็คือสุโขทัย เอฟ ซี ส่วนแบงคอกนั้นพ่ายแพ้จุดโทษไปอย่างน่าเสียดายครับ
รอบเพลย์ออฟรอบสองนะครับระหว่างทีมแข้งเทพแบงคอกยูไนเต็ดรองแชมป์ไทยลีก
ฤดูการล่าสุดเปิดสนามมหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์รังสิตครับ
รับการมาเยือนของยาโฮดารุทัสซิมของมาเลเซียอดีตแชมป์ เอ เอฟ ซี คัพ สองพันสิบห้า
เกมนี้ถือว่าสูสีนะครับเป็นฟุตบอลนัดเดียวรู้เรื่องครับ
ทำให้ทั้งคู่เล่นด้วยความระมัดระวังแม้ว่าแบงคอกนั้นจะมีโอกาสลุ้นทำประตูมากกว่าแต่ไม่สามารถเปลี่ยนเป็นสกอร์ได้ก็จบ เก้าสิบ นาทีนะครับเสมอกันศูนย์ต่อศูนย์ต้องต่อเวลาพิเศษ สามสิบ นาทีครับแล้วก็ในช่วงต่อเวลาพิเศษ
แหละครับเป็นทางด้านยาโฮนะครับที่ได้ประตูขึ้นนำก่อนหนึ่งต่อศูนย์นาทีที่หนึ่งร้อยแปด
จากจังหวะนี้เลยครับกิติพงศ์ภูแถวเชือกออกไปตัดบอลพลาด
เสียบอลจังหวะนี้แล้วเป็นผู้เล่นของยาโฮที่เปิดบอลมาเป็นซาฟิกราฮิม
กัปตันทีมมงเข้าประตูไปนะครับ
มาสองนาทีครับทีมเยือนถูกใบแดงไล่ออกเหลือผู้เล่นสิบคนนะครับ
เป็นเจโรมิโอบาราเรสครับไปเล่นหนักใส่ผู้เล่นของแบงคอก
โดนไล่ออกไปแล้วก็ช่วงเวลาที่เหลือเจ้าถิ่นก็บุกแหลกเลยนะครับ
แล้วก็มาตีเสมอได้สำเร็จในช่วงทดเจ็บนี่แหละครับ
จากเจซีจอนก็ทำให้จบ หนึ่งร้อยยี่สิบ นาทีเสมอกัน หนึ่งต่อ หนึ่ง นะครับ
ต้องตัดสินด้วยการดวนจุดโทษเพื่อหาผู้ชนะครับ
แล้วก็ห้าคนแรกของทั้งสองทีมนะครับ

ที่ยิงจุดโทษพลาดจังหวะนี้เป็นลูกที่หกครับก็ส่งผลให้
ยาโฮดารุตัสซิมนั้นชนะจุดโทษไปห้าต่อ
สี่ สกอร์รวม หกต่อห้า นะครับ
ก็พวกเขาผ่านเข้ารอบไปพบกับกัมบะโอซาก้าของญี่ปุ่นต่อไป
ส่วนอีกหนึ่งทีมของไทยนะครับสุโขทัยเอฟซี
เปิดบ้านเอาชนะยาดานาบอลของพม่าไปขาดลอยห้าประตูศูนย์
ซึ่งผู้ชนะในเกมนี้ก็จะได้เข้าไปเล่นในรอบแบ่งกลุ่มต่อไปนะครับ

กิติศักดิ์เสนาเมืองหัวหน้าภูมิสอนทีมฟุตบอลทีมชาติไทยชุดใหญ่
จะคุยกันเรื่องของสัญญาฉบับใหม่

ว่ามีรายละเอียดเพิ่มเติมในการตอบแทนสังคมด้วย
แล้วก็สร้างแรงบันดาลใจให้กับชุมชนทั้งประเทศ
เหมือนที่สมาคมฟุตบอลญี่ปุ่นทำมาโดยตลอดครับ
ส่วนในวงการฟุตซอลนะครับก็ต้องพบกับข่าวเศร้า
เมื่อดำรงภูสมนึกหรือว่าจ่าสด
เสียชีวิตเมื่อช่วงค่ำของคืนที่ผ่านมา
จากการหมดสติระหว่างที่แข่งขันฟุตบอลเจ็ดคน
ที่จังหวัดระยองที่แข่งขันร่วมกับเจษฎาชูเดช
ซึ่งเจ้าหน้าที่นั้นพยายามช่วยเหลืออย่างสุดความสามารถ
แต่ไม่สามารถช่วยชีวิตแข้งฟุตซอลรายนี้เอาไว้ได้ครับ
สำหรับดำรงภูสมนึกเคยคว้าตำแหน่งดาวสันโวสูงสุด
ฟุตซอลลีกกับทีมราชนาวีเมื่อปี สองพัน
ก่อนโยกไปเล่นฟุตบอลสนามใหญ่กับทีมราชนาวีในปี สองพัน
และกลับมาเล่นฟุตซอลอีกครั้งในเลขสองปีที่ผ่านมา
อีกทั้งยังเคยเป็นนักฟุตบอลชายหาดทีมชาติไทยนะครับทั้งนี้
ทั้งนี้นะครับรายงานจากการเสียชีวิตเบื้องต้นเนี่ย
ระบุว่าเกิดจากอาการหัวใจล้มเหลวเฉียบพลันครับ